มาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะเฮ้กะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้า
ยาวคนไหนลุกสนุกลุก ขึ้นขยับเฮ้ยขยับเฮ้ยขยับขยับขยับ เข้ามาไวไว เออ หมากัดหมา กัดหมากัดอย่าปล่อยให้หมามันกัด เออเอ๊ เออ พอได้ไหมเออ ไม่มาอย่าให้ล้มนะรุ่นนี้หาอะไรยากนะ เออ นะ ลม เพลงนี้ มันสนุกคุณผู้ชม ค่ะบอกเลยว่าเป็น original แดนใต้ที่สนุกมากโกอิ เออแต่ เพลงนี้มันสนุกนะ เพลงหมากัดของพ่อเอกอะอืม
เตอร์สุดๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับนี่เลยพระเอกของเรา พระเอกแดนสตอแดนใต้พี่ เอกชัยศรีวิชัยของเรา เออคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคนนี้นะทั้งงาน ค่ะ อืมอ้อ ค่ะ
นร้องเพลงนะคะงานในวงการบันเทิงนะอุ้ยมีเยอะไม่ขาดสายล่าสุดเนี่ยคุณ
ผู้ชมค่ะส่งหนังปั้นหนัง
พานรักสารสินสองหนึ่งหนึ่งหกลงจอพ่อเอกชัยศรีวิชัยของเราก็ลุยงานโชว์ต่อไปเลยนะจ๊ะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนบ้าง

โชว์แบบใหญ่แกก็แบบหลายโชว์หลายจังหวัดแล้ว
ทัวร์เหนือไปหมดแล้ว เรื่องจริงคุณผู้ชมค่ะ
หลักคือตะเวนรับงานภาคใต้นี่แหละค่ะส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวัดพัทธลุงนะจ๊ะ
เพราะพ่อเอกเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่
แต่พอได้ยินแฟนในผับร้องเพลงเราเฮ้ยมันมีความสุขนะ
พ่อเอกก็แฮปปี้ค่ะแถมยังประกาศว่าต่อจากนี้
พ่อคนที่ชื่อเอกชัยศรีวิชัยจะคอยช่วยเหลือลูกในวงการลูกทุ่งอย่างจ๊ะนงพนี
ที่ถือเป็นลูกลักษณ์นะคะรวมไปถึงศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยค่ะ

อยู่ที่ใต้เป็นหลักใหญ่เพราะทำรีสอร์ทกำลังจะเปิดรีสอร์ท
เดือนที่ผ่านมานี่คือทั้งหมดเลยคืออยู่ในผับทั้งหมด

คิดแดนเซอร์ว่า มัน มันเป็นมิติ ใหม่ลูก เป็นมิติมิติใหม่
จะมีหมดคุณจ๊ะอาสยามอะไรน้องลูกไปร่วมไหมคะ คิดอยู่
คิดอยู่ ถึงไม่คิดเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันก็ไป
ร้อนไงเต้นเยอะ มันเป็นคอนเซปต์แล้วแต่ละคนคุณผู้ชม

ดิฉันนี่อยากจะไปร่วมแจมไปเต้นอยู่เลยนะคะ

ดิฉันอยากจะไปแบบโดนกัดสักทีเห็นเขา
บอกว่าพ่อเอกหมากัดดี

เดี๋ยวก็ได้นัดคิวหมอฉีดบัตรทยักษ์อีกหรอก

เด็กวัยรุ่นชอบตอนนี้ก็ยังเต้นเพลง